โค้งสุดท้ายเกี่ยวกับช่วงเวลาสะสมตัวเลข
ก่อนที่รางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลจะออกวันพรุ่งนี้

วันนี้ติดตามและสะสมตัวเลขไปพร้อมกันในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
หลังจากนี้จะอ่านอะไรไปขออย่าให้คนที่ได้ตัวเลขไปอย่าแหกโค้งกันนะคะ

เอาพาคุณผู้ชมไปที่แรกไปพิธีบวงสวงขอโชคลาภรูปปั้นพญานาคเก้าเซียน

อยู่ที่เนินเขาด้านหลังวัดว่าเอนอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
พิธีเขามีค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ มีการรำถวายแล้วก็มีผู้เลื่อมใสมาร่วมงานจำนวนมาก
แล้วเขาบอกด้วยนะงวดที่ผ่านมามีคนโชคดี
รับทรัพย์ก้อนใหญ่จากการถูกรางวัล

แล้วก็มีการโชว์แสงสีเสียงเต็มที่เลยในพิธีเมื่อคืน
จากพิธีนี้แล้วให้ดูแสงสีเสียงให้ดูคนรำแล้ว
มีการล้วงไข่ค่ะล้วงไข่ในหาย

นี่คือมีหนุ่นอยู่ในใจแบบนี้เหรอ?

เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพรุ่งนี้สามตัวนี้จะไปหาคุณหรือเปล่านะคะ

อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
บรรยากาศยังคงคึกคักเหมือนเดิมค่ะ
นักเสี่ยงโชคไปขอพรรูปปั้นทาเวสุวรรณปังก้าวหน้า

อกจากนี้บางคนเข้าร่วมพิธีอาบน้ำมนต์เจิมหน้าผากและต่อเส้นวาสนา
เปิดถุงเงินในฝ่ามือเสริมโชคลาภด้วย

ก็คือการส่องเลขเด็ดจากน้ำตาเทียนสีแดง
ที่นี่ใช้คำว่าส่องไม่ได้
เพราะเห็นชัดจริงลอยอยู่ในอ่างแบบนี้ค่ะ
ชัดมาก เลขโสรสสรตะไง
มีทั้งหมดหกตัวค่ะเอาไปจับกลุ่มกันนะคะ
และที่วัดจุลามณีอำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม
เมื่อวานนี้มีพิธีบวงสวงท้าเวชสุวรรณ
แล้วก็เปิดให้ชาวบ้านเข้าไปกราบไหว้ขอพรเป็นวันแรกไง
คือจุดนี้เขาบอกว่าเป็นต้นตำรับท้าเวสวรรณ
และมีการปิดหลายครั้งหลายรอบ
เมื่อวานนี้เปิดค่ะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ในวัดด้วย
ตั้งแต่ช่วงต้นปีและเพิ่งกลับมาเปิดนี่แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่เอาเจลแอลกอฮอลล้างมือมาแจกชาวบ้าน
ที่เข้าร่วมพิธีรวมถึงตั้งจุดตรวจคัดกรอง

ชาวบ้านไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบเสียงทายขอเลขเด็ด
หลังจากนั้นแล้วแต่ละคนได้อะไรก็แตกต่างกันไปนะคะ
ย้ำแบบนี้นะคะวัดจุลามณีอำเภออำภาวา
จังหวัดสมุทรสงครามเปิดให้เข้าพื้นที่ได้แล้ว
ตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงเที่ยงคืนค่ะ
งั้นแสดงว่าวันนี้หลายคนก็อาจจะไปได้นะ

เปิดแล้วด้วยนะตอนนี้ค่ะแปดโมงครึ่งค่ะ
อย่าลืมมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้านะครับ
คุณผู้ชมเขามีคนที่เขาไปส่งผัก
กำลังจะขนผักลงจากรถจู่เสียงแต่รถมันดังขึ้นมาเอง

มันดังขึ้นมาเองถ้าเกิดมองในแง่วิทยาศาสตร์

แต่เขาบอกว่าแม่ย่านางต้องบอกอะไรบางอย่างแน่

กำลังลงผักแซมรถดังขึ้นมา

ก็ถ่ายทั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและ

ก็อย่างที่บอกไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
คนมองทั้งตลาดว่าจะบีดแตรทำไมแต่ไม่ใช่
จู่แตรมันดังขึ้นมาเสียงดังคุณผู้ชม
ก็เลยต้องไปเอาสายไฟออกนะฮะเพราะว่ามันอาจจะรัดวงจรก็ได้
แต่ว่าเขาบอกแหมมาเกิดแบบใกล้วันออกสลากแบบนี้

รถเนี่ยทะเบียนอะไรสามหกหกแปด
เขาบอกว่าเพราะว่าเผื่องวดนี้แม่ย่านางจะให้โชคเขาบ้าง
ขายผักบางทีราคาเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
ซื้อสักใบสองใบ เผื่อจะได้สักหกล้านอะไรอย่างนี้นะเออ
แต่ว่าคลิปนี้แหมตอนแรกนี่เห็นไหมเห็นแล้วเรียบร้อยทะเบียนรถนะ
ก็ถ่ายคือคลิปแรกตัวหนังสือมันบังเขาเลยถ่ายให้อีกทีนึง
เพราะว่าชาวเน็ตบอกว่ามันบางมันบางมองไม่เห็น
เห็นชัดนะฮะสามหกหกแปดราชบุรีนะครับ

คุณเห็นไหมว่ามันเป็นตัวเลขอะ

เอาไปดูซิว่าคนพากย์เขาจะพากย์ยังไง อ่า โอ้หมานแต่เช้าเลยพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อ ตัวแรกนั่นสัดสัดแต่ว่าตัวสองนี่ ก้ำกึ่งเด้อเบิ่งเอา มันหมานซุคนจ้า

แต่คนแถวนี้เขาก็ตีไปแล้วนะ

ถ้าใจคุณเห็นคุณก็เห็น

แล้วแต่จินตนาการแล้วแต่โชคใคร
เออ เออ ค่ะ ได้ เอออะไรก็ไม่รู้ อืม เออเลข สามกับเลขอะไรก็ไม่รู้ อืม
ไงต่อคะ อ่าคุณดาว เอา เอาพา ไปดูต้น กล้วย โอ้มา แต่เช้าเลยพี่น้องครับ
ไปดูต้นกล้วยเขาบอกว่าต้นกล้วยต้นนี้นะคะกำลังจะถูกตัดอยู่แล้ว
กำลังจะถูกฆ่า แต่ต้นกล้วยสู้กลับค่ะ แล้ว อุ้ย
ตัดไปงอกใหม่ได้ ใช่ ไม่ได้ออกเป็นต้นไม่ได้ออกเป็นหน่อปกติบางทีเคยเห็นนะออกเป็นหน่อ ใช่อันนี้ออกมาเลย เป็นลูกแบบนี้เลยนะคะต้นกล้วยสู้ชีวิตเขาบอกต้นกล้วยต้นนี้ค่ะอยู่ที่บ้านเลขที่ เฮ้ยนี่มันออกเป็นลูกเลยเหรอ โอ๊ยเออหน่อขึ้นมาหน่อ โอ้สุดยอด
บ้านรุ่งอรุณตำบลและอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
เจ้าของบ้านชื่อคุณเสวยคุณเสวยบอกว่าตัดต้นกล้วยต้นนี้ไปรอบนึงแล้วนะ
เมื่อช่วงต้นเดือนเพราะว่าเห็นว่ามันจะล้มอยู่แล้วก็เลยจัดการมันไป
พอห้าพฤษภาคมค่ะชาวบ้านมาทำบุญขึ้นบ้านใหม่
ชาวบ้านไปเห็นเอ้าช่อดอกมันโผล่ออกมากลางต้นแบบนี้เลย

จะให้คุณผู้ชมสังเกตว่าต้นมันก็เหี่ยวเฉาแล้วด้วยนะ
จะเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคือมันจะตายแล้วอะค่ะ
ทำไมมันมีดอกช่อดอกโผล่ออกมาแบบนี้
ไหนจะออกมาแล้วชาวบ้านก็เลยเอาอย่างนี้ละกัน
ไหนขอนับดูหน่อยมีกี่ช่อกี่ดอกเนี่ย
ปรากฏว่ามีทั้งหมดสิบเจ็ดช่อค่ะ
ช่อก็มีลูกเล็กย่อยลงไปอีก
ชาวบ้านก็บอกว่ามันทึ่งนะทำไมมันโผล่ออกมาแบบนี้
ก็เลยมานับกันนี่แหละค่ะนับกันเล่น

มันมันเป็น มันเป็นเรื่องแปลกไม่มีอะไรค่ะ

เห็ดร่างแหหรือเห็ดเยื่อไผ่
อยู่ที่หน้าบ้านเลขที่หนึ่งร้อยหกสิบสามหมู่ที่สองตำบลแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณศรีสมุทรค่ะ
เล่าให้ฟังว่าเกิดมาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลย

ซึ่งปกติแล้วมันจะขึ้นดอกเดี่ยวบนพื้นดิน
แต่ทีนี้เอ๊ะทำไมมันเป็นเยื่อบาง

ถ้าผมมองนะ

แล้วเขาบอกว่าไม่เคยเห็นแถวบ้านก็ไม่มี
นี่เป็นครั้งแรกคาดว่าเห็ดนี้จะมาพร้อมกับโชคลาภ เออ เหรอ

มองเผินเหมือนงูลอกคราบไว้ ใช่

เอาก็บอกบ้านเลขที่ไปแล้วไงคะ

หนึ่งร้อยหกสิบสามเจ้าของบ้านอายุ

แปลกจริง เห็ดเป็นรูปอะไรเห็ดห้าเหรอหกเหรอไม่รู้
เอ้ยส่วนใครที่ยังคิดไม่ออกเอาอย่างนี้ละกันค่ะ
ดูหมอไก่หมอไก่หรือว่าพอพาทินีมาเลยค่ะ
มีอะไรบ้าง ตามนี้เลยค่ะ แม่

เอ้า ร่างมดสิหมานบ่บัง

ค่ะแต่อย่าลืมทำงานกันด้วยนะคะ